คุณผู้ชมช่วงนี้คนเครียดกันเยอะนะคะหลายคนหาทางออกไม่ได้ก็
อาตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเองอย่างเดียวเลย
ผู้ชายคนหนึ่งอายุอนามเพิ่งจะยี่สิบหกยังหนุ่มอยู่เลยค่ะ
ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้แล้วเพราะว่าแฟนสาวหนีกลับบ้านเกิดไป
ขึ้นไปเลยปีนไปอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดค่ะ
ตั้งใจจะกระโดดอาคารคนก็แตกตื่นเจ้าหน้าที่ก็ต้องขึ้นไปเกลี้ยกล่อมกันละค่ะ
นี่ค่ะเป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี ยืนอยู่บนขอบปูนที่ชั้นสองของสถานีขนส่งหมอชิด
ความสูงมันกว่า ยี่สิบ เมตรอะคุณร่วงลงมานี่ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็เอาเบาะลมมากางแล้วก็เกลี้ยกล่อมอยู่ชั่วโมงกว่า
ชายคนนี้เขาก็ตัดเพาะถึงสาวคนรักตลอดเวลาสุดท้ายเจ้าหน้าที่ช้าตัวได้
แล้วก็นำตัวลงมาสงบสติอารมณ์นะคะ ทราบชื่อก็คือนายพิชิตขันตีเป็นชาวเชียงราย
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงหัวค่ำไปหาแฟนสาวที่ย่านบางนาแต่ไม่เจอตัว
พอโทรหาแฟนสาวบอกว่าอยู่หมอชิดจะกลับบ้านเกิดที่สุรินทร์
ก็รีบตั้งรถตามมาเลยแต่พอมาถึงแฟนสาวบอกออกไปแล้ว
เขาเลยเครียดซึมเศร้ายาก็ไม่ได้กินเครียดจัดจะกระโดดจากที่สูง
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องปลอบใจพูดคุยจนเขาเริ่มผ่อนคลายลง
แล้วก็นำตัวไปส่งที่บ้านพักย่านซอยลาดพร้าว เก้าสิบสาม เนี่ยแหละค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าน้อยใจเรื่องไหนมากมายยังไงแต่ที่แน่
คนรอบข้างต้องคอยดูแลหน่อยนะถ้าเขาเป็นคนป่วยครับค่ะ